กองทัพเมียนมาค่ะออกหมายจับหกคนบันเทิงฐานยุยงปลุกปั่น
แล้วก็หนุนให้ประชาชนในหยุดงานประท้วง
ขณะที่วันนี้เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายเพราะว่ามีพระออกมาทุบกระจกรถของผู้ชุมนุมด้วยนะคะ
ติดตามประเด็นทั้งหมดนี้ได้จากรายงานของทีมข่าวต่างประเทศค่ะ
นี่คือสภาพความเสียหายของรถยนต์หลายคัน
ที่จอดขวางทางตามแนวทางอารยะขัดขืน
หลังจากมีกลุ่มคนที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์สี่คน
ใช้ท่อนเหล็กไล่ทุบกระจกรถจนได้รับความเสียหาย
และยังมีคนขับรถรายหนึ่งที่ถูกทุบตีจนบาดเจ็บที่ใบหน้าด้วย
หลังเกิดเหตุทหารได้เข้ามากันตัวกลุ่มชายฉกรรจ์กลุ่มดังกล่าวออกไป
โดยที่ไม่ได้ระบุว่าจะดำเนินการอย่างไรกับผู้ก่อเหตุ
ขณะที่ผู้ชุมนุมตั้งข้อสังเกตว่า
ทหารดูเหมือนจะเข้ามาปกป้องพระทั้งสี่คน
มากกว่าที่จะมาดำเนินคดี

มีการรณรงค์ให้ขับรถช้าไปตามถนน
เพื่อขวางการเดินทางของเจ้าหน้าที่รัฐ

ได้มีการรณรงค์จอดรถเสียกลางถนน
เพื่อปิดเส้นทางที่มุ่งหน้าไปหาผู้ชุมนุมมาแล้ว
โดยผู้ชุมนุมที่เข้าร่วมกิจกรรมระบุว่า
พวกเขาต้องการแสดงจุดยืนต่อต้านพระเด็จการ
และต้องการให้คนเหล่านั้นก้าวลงจากอำนาจโดยเร็วที่สุด
ส่วนการรวมตัวกันชุมนุมตัว
ส่วนการรวมตัวกันชุมนุมตัว

ขณะที่เว็บไซต์ของกองทัพทั้งสองเว็บกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้ว หลังจากที่ถูกโจมตีทางออนไลน์เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมง
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน